สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
ซี เจ ซุปเปอร์มาร์เก็ตครบพบทุกสิ่งถูกจริงถูกทุกวัน
ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิริยะศรีม่วง อายุ ห้าสิบสอง ปี
ตอนนี้อาศัยอยู่กับภรรยาอายุ เจ็ดสิบสอง ปี พิการ ขาด้วน
ตอนนี้ผมมีอาชีพปลูกผักสวนครัวขายครับ
ก็ให้ภรรยาเขาใส่รถพ่วงไปขายภายในหมู่บ้าน
รายได้ก็ไม่ค่อยแน่นอนครับบางวันก็ได้วันละสี่สิบห้าสิบบาท
พอเอาเงินมาจุนเจือครอบครัว
สำหรับเงินส่วนนี้ก็พอกินพอใช้ไปวันๆนะครับ
ฉันชื่อนางประยูนสุนทรวิภาคค่ะ อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี
เป็นภรรยาของลุงยะค่ะ ฉันไปทำงานก่อสร้างแล้วฉันเหยียบตะปู

ก็ไปหาหน่อไม้มาขายค่ะแล้วมันก็อักเสบค่ะ

คุณหมอบอกว่าเป็นโรคเบาหวานก็ถูกตัดขาค่ะ

หมอเขาว่าเอาไว้ไม่ได้แล้วถ้ากระแสจะวิ่งตามสายเลือดก็จะตายค่ะ
ตอนที่ได้ยินว่าป้าจะต้องโดนตัดขา ผมก็มีความเสียใจเป็นอย่างมาก
ผมกลัวป้าแกเสียชีวิตมากครับเพราะว่าเราก็อยู่กันมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้ว
ทนทุกข์ทนลำบากมาด้วยกันตลอดไม่เคยทิ้งห่างกันเลยครับ
หลังจากที่ป้าโดนตัดขาได้ไม่นาน ลุงก็เป็นโรคกระเพาะรั่วทะลุ
ตอนนั้นรู้สึกมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงมาก แล้วทำให้สลบไปตอนก่อนผ่าตัด
ชีพจรของผมก็หยุดเต้นไปห้านาที และคุณหมอก็มาช่วยกันปั๊มหัวใจ
จนชีพจรผมเต้นขึ้นมา แล้วก็ถึงจะได้รับเข้าการผ่าตัด
ผมก็รู้สึกว่ามีอาการชาทางด้านซีกซ้าย แล้วก็แขนขาไม่มีแรงครับ
คุณหมอก็บอกว่าเส้นเลือดมันแตกในสมองแต่มันเป็นเส้นเลือดฝอย
ซึ่งอยู่ในส่วนลึกของสมองทำการผ่าตัดไม่ได้
หลังจากที่เส้นเลือดในสมองแตก
ลุงก็เป็นอำมพลึกมาจนถึงปัจจุบันนี้
วันที่ลุงยะหยุดหายใจนะคะใจแป้วเหมือนกันค่ะ

ถ้าเป็นไปได้ค่ะถ้าหยุดหายใจอยากให้เป็นป้ามากกว่าค่ะ

ตอนที่ผม นอนอยู่เฉยๆลุกไปไหนมาไหนไม่ได้

แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับงานภายในบ้านคนเดียวหมด
แล้วก็ดูแลตัวลุงดีมาก
ลุงก็เลยคิดว่าจะทำยังไงก็ได้
ที่จะให้ลุงหายให้ไวที่สุดเพื่อมาช่วยป้าทำงาน
ลุงก็เลยพยายามดูแลตัวเองและทำกายภาพบำบัดมาโดยตลอด

ใช้เวลาประมาณ สองสาม เดือนกว่าจะดีขึ้นมาถึงขนาดนี้
เห็นป้าแล้วก็มีกำลังใจคิดอยากจะสู้
อยากจะให้มีชีวิตต่อไปอีกสักระยะ
แล้วก็ไม่อยากเป็นภาระให้กับป้า
เราอยากขอบคุณแม่มากที่แม่ดูแลเรามาโดยตลอด
ไม่ว่าเรื่องการเจ็บป่วยหรืออาหารการกิน
เรื่องสุขภาพของเราให้มีร่างกายแข็งแรง
แล้วก็จะสู้สู้ด้วยกันตลอดไป
ไม่เป็นไรหรอกเราช่วยกันทำมาหากินไปเรื่อยๆ

ป้าใช้ชีวิตแบบไม่มีขาเนี่ยสิบกว่าปีแล้วค่ะ
แล้วก็มาถูกรถชนสองปีนี่ค่ะ
ลำบากมากค่ะไปไหนก็ไม่ค่อยสะดวก
ไปได้มั่งไม่ได้มั่งถ้าเจ็บก็ต้องหยุดพักค่ะ

ขาปลอมอันนี้เป็นขาแรกของป้าเลยค่ะ

ชำรุดแบบเปื่อยหมดอะไรก็ไม่อยู่
ไอ้ตรงที่สวมขาเข้าไปมันก็ขาดค่ะ
เขาบอกว่าถ้าจะใช้ขาใหม่ค่ะต้องสามหมื่นเก้าค่ะอย่างดีค่ะ

ถ้าตายแทนได้ผมก็อยาก จะตายแทนเขา

เพราะว่าเขาเป็นคนดีมากครับ
ตอนนี้มีหนี้เงินกองทุนหมู่บ้าน
เพื่อนำเงินมาซื้อเป็ดซื้อไก่เลี้ยง
แล้วก็นำเงินส่วนหนึ่งมาซื้อรถติดพ่วง
เพื่อให้ป้าเขาเอาไปขายผัก ในหมู่บ้าน
รวมๆแล้วก็เป็นหนี้อยู่ สี่หมื่น บาท
ถ้าได้เงินมา ผมจะเอานำเงินไปใช้หนี้
แล้วจะเอาเงินไปทำขาให้ป้า
ป้าแกจะได้มีอุปกรณ์ในการใช้ทำมาหากินต่อไปครับ
นั่นคือ ภาพชีวิตนะคะเรื่องราวของชีวิต สามีภรรยาคู่นี้ค่ะ
ซึ่ง อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปพร้อมกันกับพวกเรานะคะว่า
ทั้งคู่ค่ะมีปัญหาทางด้านสุขภาพที่เรียกว่าย่ำแย่นะคะ
มาพบกับคุณวิริยะนะครับสองผัวเมียซึ่งมีลมหายใจเป็นของกันและกันครับ

หนุ่มนี่คุณเป๊กกี้แล้วก็นี่คือคนดูของเรา
ไม่ได้มาคนเดียวแล้วค่ะก็ต้องมากับคู่ชีวิตนะคะ

อย่างที่เห็นค่ะก็ตั้งแต่เดินมาเลยนะคะลุงวิริยะก็เดินก็ยังไม่ค่อยถนัด

เมื่อเส้นเลือดฝอยในสมองแตกแล้วมีอาการซีกซ้ายเนี่ยชา

จนเดินได้คล่องประมาณนี้เลยนะคะ
ถือว่าเก่ง เก่งเลยแหละนะคะสำหรับคนที่มีอาการเป็นโรคนี้นะคะ
เดี๋ยวขอขยับเก้าอี้ให้นั่งนิดหนึ่ง

ดีกว่านะคะ นั่งได้นะครับ
ซีกไหนที่เราไม่สามารถขยับได้เลยคะ

ณตอนนี้คือเนี่ยขยับได้แล้วณเป็นวันนั้นคือกระดูกกระดิกได้ไหมคะ
ไม่ได้เลยครับจะลุกไปไหนก็ไม่ได้ก็ต้อง

ทีนี้พอลุงออกจากโรงพยาบาลมาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

ก็มีอยู่ด้วยกันสองคนก็ป้าแกก็
ก็ต้องทนดูแลผมไปเรื่อยนะครับ

คอยเช็ดอุจจาระปัสสาวะอะไรแล้วก็คอยป้อนข้าวป้อนน้ำให้

ตอนนี้สงสารมากครับเพราะแกต้องลำบาก
ตั้งแต่ขาปลอมไม่ค่อยดีเนี่ยแกยิ่งลำบากมากเลยครับ
เดินไปก็เดินไม่ถนัดแล้วก็เดี๋ยวก็ล้มบ้าง
แล้วก็ปวดแล้วก็ปวดบางทีไปขายผักอะไรเนี่ย

ล้มบ่อยไหมฮะล้มบ่อยไหม ล้มบ่อยมากครับช่วงนี้ล้มบ่อย
เพราะตอนนี้ขามันแตกมันเสียหมดแล้วมันซ่อมไม่ได้แล้ว
เป็นขาอันแรกที่ใช้มาอันเดียวเลยกี่ปีคะ
ปีค่ะ สิบเอ็ดปี ก็คือตั้งแต่ปีห้าสิบ
แล้วตอนนี้ใส่อยู่คุณประยูนเจ็บไหมฮะ เจ็บค่ะ
มันกด ค่ะมันกดแล้วมันจะเป็นแผลข้างใน

แล้วอาการเบาหวานตอนนี้ยังเป็นอยู่หรือหายแล้ว
เป็นอยู่ค่ะ เป็นอยู่เดี๋ยวมันก็เป็นแผลอีกนี่ฮะ
เป็นอยู่ค่ะข้างนี้ก็เป็นแล้ว มันร้อน

นั่นมันก็จะเป็นเหมือนข้างนู้นอีกคือคือคนเป็นเบาหวานเนี่ย
เขาห้ามเป็นแผลที่เท้าเด็ดขาดเลย

แล้วตอนนี้เป็นแผลที่เท้าเนี่ยป้ากลัวไหมเนี่ยอีกข้างหนึ่ง
คุณหมอเขาก็บอกอยู่บอกว่าระวังไปอีกขานะ
ก็เลยบอกคุณหมอว่าแล้วแต่กรรมแต่เวรแหละคุณหมอ
มันรักษากันได้นะคุณประยูน
ไม่กำเวรไม่ได้นะรักษาได้ครับป้องกันได้
ทีนี้ทุกวันนี้ทำงานอะไรกัน
ทุกวันนี้ก็ปลูกผักเลี้ยงชีพนะ

มันไม่แน่นอนครับบางทีมีน้อยก็ขายได้วันละสี่สิบห้าสิบบาท
พอกินไหมคะลุงวิริยะ
บาทมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่บ้าน?

๑๒๐๐๐บาทจ๊ะ๑๒๐๐๐บาทครับ๑๒๐๐๐บาท

ที่อยู่ทุกวันนี้เช่าหรือว่าเป็นของตัวเอง
ของตัวเองครับก็ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟเอง

ปัญหาใหญ่ของครอบครัวนี้เลยนะคะ
คืออันดับแรกเลยที่มาเนี่ย
มาสู้เพื่อขาของป้าประยูน ครับผม
หนี้ก็พอผ่อนเขาไปได้ค่ะ

เดือนละ เดือนละแปด เดือนละแปดร้อย
จ้ะแล้วก็คนชะลาอีก อีก เจ็ดร้อยพันห้า

แต่อย่างนี้ยังขึ้นเขาได้เลยค่ะ

ขึ้นเขาจับไปด้วยอย่างนี้ครับ

สู้จริงนะคะวันนี้อ้าว

หมื่นสี่หมื่นจะไปหามาได้ภายในวันเดียว
นอกจากที่รายการนี้เท่านั้น
รายการของเรามีเงินทุน
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตสูงสุดให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนนะครับ

คุณวิริยะต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา

ดหมื่นบาทครับ แปดหมื่นบาท ห้า
เพลงเท่านั้น แปดหมื่น บาทเป็นของคุณวิริยะเลย
เพลงนี้ไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ
เพราะว่าเรามีสามตัวช่วยคอยประคับประคองตลอดการเดินทางไปถึงจุดหมายของคุณวิริยะค่ะ
เอาไปทำอะไรบ้างแน่ก็คือเอาไปซื้อขาให้ภรรยา

อาตีซะว่าสี่หมื่นแล้ว

หนี้อยู่สี่หมื่นครับทั้งหมดหนี้รวมทั้งหมด
หนี้รวมทั้งหมดสี่หมื่น
พร้อมหรือยังที่จะเริ่มเกมค่ะ

เพื่อขาของเมียค่ะ
มาเริ่มกันที่เพลงแรกกันเลยนะครับ

เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ

จะร้องเพลงนี้ โดยเนื้อเพลงไม่ผิดเลย
ได้ไหม ได้ครับต้องทำให้ได้ครับ
เพลงนี้ต้องเดินหน้านะครับอย่างเดียวเพื่อที่จะผ่านเพลงที่หนึ่งให้ได้
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายนะครับคุณวิริยะมีสิทธิ์เลือกได้สามแผ่น
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ ใช้ ใช้

ไม่ใช้ค่ะ

ยืนจะถนัดกว่านะครับงั้นยืนได้เลยนะครับ

ครับ เอา อึ๊บอึ๊บ โอเค จริง ๆ แล้วเนี่ยเวลา
เป็นคู่สามีภรรยาเนี่ยก่อนจะแข่งเนี่ย

ทางนี้ก็ไปลำบาก

เอาละครับ ได้กำลังใจไปที่เรียบร้อยค่ะ

เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

ม

ผู้มี ว

ให้

แวว ดังมี

เมตตามหา
ยม กราบ

งคานแขว

ลุ่มหลง

งลงนะจัง

ง เส
เร ไม่หล่อ

ขอ

สะกดให้มีมน
ขัง กรา
หลวงปู่โต
พรหมรังสี

ระฆังขอให้ลูก
ดังกังวาน
สักคน

ก้มลงกราบ

องชล วอ

โปรดได้ช่วย

สงสาร

ร้องได้